ไปเที่ยวต่างประเทศซะส่วนใหญ่ชีวิตดีอยู่ตอนนี้
ชีวิตชีดีนะแต่หลายคนก็คาดเดาไปว่า

งานนี้เจ้าตัวบอกเองเลยว่าเฮ้ยจริงแล้วยังถ่ายละครอยู่นะจ๊ะ
รวมถึงยังมีอีกหนึ่งหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ
นั่นก็คือช่วยดูแลธุรกิจของที่บ้าน
ก่อนจะทิ้งท้ายแบบน่ารักว่า
ใครจะจ้างคิวก็ยังว้างอยู่นะคะ
จริงรับได้นะคะลูกค้าก็ยังติดต่อได้

แต่ว่าถ้าทัมมิ่งมันได้มันก็ได้
จริงไม่เกี่ยวกับอย่างอื่นเลย
เหมือนกับว่ามันเป็นช่วงที่อัดงานหนักมาตลอด
ตั้งแต่ได้รับโอกาสเนอะตั้งแต่เด็กอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วมันก็เป็นอะไรที่เราแฮปปี้มาตลอด
แต่ว่าช่วงนั้นก็อาจจะเป็นช่วงที่เราอยากไป
ศึกษาในเรื่องของธุรกิจมากขึ้นด้วย

แล้วก็อย่างธุรกิจอะไรอย่างนี้

อะไรที่แบบมันเหมาะในระยะเวลานั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เราก็
เราก็เอาความเหมาะสมเป็นที่ตั้ง

ช่วงนี้มันเป็นโอกาสโอกาสเข้ามาก็คว้าไว้ก่อนนะ

ก็รวยและสวยใช่ย่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ที่ขอนแก่นคือเป็นร้านใหญ่โตเลยทีเดียวนะครับ
ก็หลายอย่างเลยที่ต้องแบ่งเวลากันไปนะคะ